เรามีนโยบายเศรษฐกิจเฉพาะภาคอีสานโดยเฉพาะนะครับ

การต่อยอดนโยบายของพลเอกชาติชาย

เปิดประตูอีสานสู่อินโดจีนนะครับ
ฉะนั้นในครั้งนี้ชาติพัฒนาจะเป็น

แปรสนามรบเป็นสนามการค้าภาคสอง
เปิดประตูอีสานสู่อินโดจีนภาคสอง

เศรษฐกิจยุคทองเศรษฐกิจยุคนชาติ

มีการลงทุนเยอะโรงงานมาเยอะ
พี่น้องประชาชนมีงานทำสินค้าเกษตร

ไปถอยทีวีถอยโทรทัศน์ถอยมอเตอร์ไซค์

ฉะนั้นเนี่ยวันนี้พรรคชาติพัฒนาก็เสนอ

ก็คือการต่อยอดนโยบายที่สร้างอีสาน

ให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรสมัยใหม่

เพื่อการเกษตรอีก สองหมื่น ล้าน

แล้วก็นอกจากนั้นที่ที่โคราชเนี่ย มีโคอยู่พันหนึ่ง
เขาเรียกว่าโคราชโคโคราชวากิวโลละ สองพัน ถึง สามพัน
ถ้าเกิดเนื้อธรรมดาเนี่ยโลแค่ สองร้อยถึงสามร้อย อร่อยมาก
ตอนนี้ไม่พอขายเราก็จะส่งเสริมการเลี้ยงโควันนี้
แล้วก็ในเรื่องของนโยบายทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ย
เราจะขยายนิคมอุตสาหกรรมให้มากเขตเศรษฐกิจพิเศษให้มาก
เพื่อที่จะให้มีโรงงานอุตสาหกรรมมาสร้างในอีสานให้เยอะ
ราคาที่ดินคนมีงานทำแล้วก็นโยบายด้านการคมนาคม
ท่านชาติชายสร้างสี่เลนเอาไว้สร้างสะพานมิตรภาพเอาไว้
เราจะขยายต่อโดยการที่ว่าวันนี้มีมอเตอร์เวย์มาโคราช
ต่อไปภาคอีสานแล้วก็ขยายไปอินโดจีน
เพื่อให้เศรษฐกิจของอินโดจีนนั้นอีสานเป็นฐานส่งออก
มีการลงทุนรองรับทุกอย่างฉะนั้นเนี่ย
ก็คือนโยบายภาคสองของแปดสนามรบเป็นสนามการค้า